ไอ้เจ้าของเตียงก็เซ็งอะดิ
รีบโทรตามกู้ภัยมาจับงูทีฮะ
นี่ชูคอรออยู่ตรงเตียง

แล้วความยาวมันก็ยาวด้วยนะเนี่ย

จังหวะนี้คือจับตรงคอมาได้นะ
คือใช้บ่วงเชือกที่เป็นติดอยู่กับตรงไม้เนี่ย

แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่เขาจะเข้าไปจับคุณดูนะ

ตัวมัน ถือว่าแรงเยอะตัวใหญ่มากนะ
เป็นบ้องดูดิครับ
ต้องใช้เจ้าหน้าที่อยู่สองสามคนช่วยเหลือกัน

บอกก่อนแล้วกันว่าเจ้างูตัวนี้มันไปโผล่ที่บ้านไหน
อยู่ที่บ้านของนายสุภาพภัยบูลสวัสดิ์เจ้าของบ้าน
ก็คือบ้านเลขที่ ยี่สิบ หมู่ แปด ตำบลท่าประดู่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
เจอกับงูตัวมันล่ำทำเลยฮะ
งานนี้นะฮะบอกเลยก่อนที่จะเจอเจ้างูเนี่ย
เจ้าของบ้านเขากะจะเข้าไปพักเล่นบนเตียงอะเนาะ
เจองูชูคอมาอย่างนี้

ก็เลยต้องไปตามกู้ภัยให้มาช่วยหน่อย
แล้วดูสิครับตอนที่กู้ภัยเขาจับนะ
จับกดหัวมันได้แล้วนะ
แต่ว่าลำตัวของเจ้างูมันพัน
มันพยายามรัดที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
รัดขาคุณเห็นไหมตรงขาเจ้าหน้าที่

สงสัยมันจะขาดความอบอุ่น
มันก็เลยกอดเจ้าหน้าที่กูภัยใหญ่เลย

นี่โอ้โหแล้วดูโอ้โห
ตัวใหญ่กว่าแขนคุณพี่ที่มาจับอีก
งูบองหลาหรือว่างูจงอางเนี่ยนะ
ตรงลำตัวเนี่ยมันจะเป็นบ้องใหญ่อย่างนี้
แล้วยิ่งเจ้าตัวนี้มันยาวประมาณสามเมตรกว่า
กว่า โอ้ยคนลุกตัวตัวระดับตัวพ่อมันเลยนะคะเนี่ย เออเอาการ
เอาการตัวใหญ่เอาการเลยทีเดียว
สุดท้ายจับใส่กระสอบมัดปากถุงให้แน่น
แล้วเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
มันค่อนข้างจะดุร้ายด้วยเนาะ

ยังไงซะคิดว่างูมันจะมาให้โชคให้ลาบอะไร

เพราะว่าถ้างูมาสิ่งแรกที่ต้องทำคือโทรหาเจ้าหน้าที่กู้ภัย